ประเทศแรกกลุ่มประเทศแรกเขาเริ่มส่งมอบกันแล้ว
ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยบินไปใกล้สุดก็คือสิงคโปร์นะคะ
แต่ว่ามีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ไต้หวันค่ะ
แต่ปรากฏเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
และอันนั้นคือการ์ดรวมร่างยูกิค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนี่อะไร
ใช่ปะเริ่มอ่านข่าวนี้แล้วก็แบบ

กับสามก็ว่าก็ว่า
มันบวกกับไม่เป็นพีคแล้วนะเอาการ์ดรวมร่างยูกิมานี่คุณขา
คือเขาตั้งใจไงบอกว่า นี่มีการรวมร่างยูกิโผล่มาให้ด้วย

เอองงไม่โอเคงงตลกอะ
ใช่แต่สร้างสรรค์ดีทำได้ดีนะคะแต่ว่า

คนขายสร้างสรรค์แต่คนซื้อไม่นะ
คนซื้อถึงกับปวดใจเลยทีเดียวนะคะ
หญิงสาวชาวไต้หวันได้รับสินค้ามาแบบนี้ถ่ายรูปสิคะ
แชร์ลงโซเชียลนะคะเตือนภัยผ่านเฟซบุ๊กเลย
ปกติเราจะเห็นแบบอาจจะเครื่องปลอมแบบจากเมืองจีนอะไรอย่างเงี้ย

ด้วยคือยังไงโปรโมชั่นซื้อหนึ่งได้ถึงสองเนี่ยเหรอ?
ไม่รู้งงแล้วคือเอาจริงคุณผู้ชม

ใช่ก็ไม่รู้ยังไงดีนะคะเขาก็เลยออกมาโพสต์แบบนี้แหละ
เขาก็ตั้งใจเหมือนว่าสองเครื่องรวมร่างกันไปเป็นเจ็ด

ลกอะโอ๊ยคนขายเป็นเด็กใช่ไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันทุกคนก็อึ้งไปกับกลงนี้แชร์ไป สามพัน กว่าครั้งแล้วนะคะ
เป็นการ์ตูนต่อสู้แนวต่อสู้โดยใช้การ์ดเกมนะคะ
คนเล่นเกมการ์ดนี้เนี่ยผู้เล่นจะสามารถพลิกแปลงเทคนิคต่างๆ ได้จากความสามารถของการ์ดที่หลากหลาย

คือการ์ดเนี่ยมีหลายการ์ดเล่าให้ฟังเลยเล่นเองกับมือ

ซึ่งถ้าในการ์ตูนเนี่ยคือไอ้มอนสเตอร์มันจะออกมาจากการ์ดได้แล้วมันก็สู้กัน
มันก็จะมีฝั่งดีฝั่งร้ายถูกไหม
มันก็จะมีนี่แหละมีตัวอมตะบ้างมีตัวรวมร่างบ้างมีตัวชุบชีวิตบ้าง

แต่ความหมายของครั้งนี้น่าจะหมายถึงรวมร่างล่ะ

ใช่รวมกันแล้วก็เป็นสีม่วงไงเป็นการ์ดม่วง

เดี๋ยวเราเคารพทงชาติกันก่อนเดี๋ยวกลับมา
ยังมีเรื่องของไอโฟนที่เศรษฐีจีน
เขาซื้อไอโฟนให้ใครเดี๋ยวมาดู